ชั่งน้ำหนักของศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับที่จะชกกันในช่วงบ่ายของวันนี้ครับ
ซึ่งคู่ที่เป็นไฮไลท์ที่สุดนั่นก็คือการมาชกในฟรีทีวีนะครับ

ต้องลดน้ำหนักเยอะทีเดียวก่อนที่จะชกในช่วงบ่ายครับ
บรรยากาศช่ำหนักเมื่อช่วงเช้านะครับ
ของศึกยอดมวยไทยรัฐก็ถือว่าคึกคัก

ก็ถือว่าขึ้นป้ายเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์
โดย สิบสาม ไฟล์หลังยังไม่แพ้ใครครับ
ได้รับรางวัลยอดมวยเด็กแห่งแผ่นดิน
ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะมาชกออกทีวีให้ดูกันแบบฟรีนะครับ
จากว่านำไปจัดชกที่เวทีมวยราชดำเนิน
ก็เก็บค่าผ่านประตูได้เป็นล้าน
ก็เจอกับทางนักชกรุ่นพี่ก็คือเดชฤทธปเตรกุลครับ
ซึ่งเป็นมวยแข็งแกร่งปล้ำตีค่อนข้างจะหนักแรงเหมือนกัน
เดิมทีคู่นี้ชกกันพิกัด หนึ่งร้อยหก กับ หนึ่งร้อย
แต่ว่าล่าสุดนั้นตกลงชกกันที่ หนึ่งร้อยแปด กับ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ

ขณะที่ช่วงเช้าก็ลดเหนื่อยทั้งคู่ครับ

ที่เดชฤทธินั้นลดไปสามปอนด์
ขณะที่คู่รองครับแสนธนงต่อศิลาชัยคนนี้ครับ
มาครั้งแรกก็ชนะน็อกตีโต้ตอหมอศรียกสาม
แล้วก็ครั้งที่สองครับชนะน็อกแตกหักปอเพชรไข่แก้ว
ในยกที่สี่ครั้งที่สามชนะน็อกสายเล็ก

แพ้ให้กับเพชรสุพรรณปดาวรุ่งเรือง
วันนี้จะกลับมาแจ้งเกิดอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็จะเจอกับนักชกในรุ่นน้องคือ

จะผ่านหรือไม่พิกัด หนึ่งร้อยหก กับ หนึ่งร้อย

ขณะที่ทางเชอรี่นั้นมา

ยกที่สองที่เวทีมวยราชดำเนินครับ

เพชรเมืองย่าชห้าพยักษ์เจอกับยอดขุนพล
วยืนยงพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์

สมหวังไก่ย่างเจอกับเมืองชนเล็ก

มวยดีชมฟรีไม่มีการพนันบ่ายสามถึงห้าโมงเย็น
หลังจากจบรายการไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์ครับ